รัฐมาแล้วนะคะ เช้านี้ค่ะคุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่
ของตัวเองนะคะ Baby Rose by Pancake นี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจเสริมของเธอ แต่กลับเจออิทธิฤทธิ์ขโมยจ้า
สอยเสื้อไปจากร้านแบบหายวับไปกับตานะคะเหลือเพียงแค่ไม้แขวนเสื้อ
ให้ดูเอาไว้ต่างหน้าค่ะงานนี้สาวแพนก็โพสต์ลงไปในอินสตราแกรม
สำหรับชีวิตของแม่ค้าหากว่ามองในแง่ดีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเองเนี่ย
อาจจะยังจัดการระบบอะไรอย่างนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวไปฟังคลิปกันก่อนว่าแพนเค้กบ่นว่าอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย
อะไรเอ่ยเหลือแต่ไม้เสื้อหายไปค่ะ แม่ค้าขายของก็ต้องมีแบบนี้บ้างนะคะ
แต่ก็ เอานะ เพื่อการขายของเราค่ะ ใครเอาเสื้อเพนไปเอามาคืนด้วยนะ
ช่างใจร้ายใจดำทำกับแม่ค้าแสนสวยได้แบบนี้
นั่นแหละคุณเอ้ยแต่ความเป็นแม่ค้านะก็อาจจะต้องมีประสบการณ์แบบนี้

มาขายเสื้อผ้าได้ยังไงคะ อ๋อจริงๆแพนทำ Baby Rose มาหลายปีแล้วค่ะ

คือจริงที่นี่เราก็มาติดต่อกันหลายปีแล้วเหมือนกันค่ะ

แล้วโดนขโมยยังไงเล่าให้ฟังเลยจ้า
ไปที่เมืองทองค่ะ

ก็จะมีเป็นบูธของแบบนักแสดงหลายๆบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็ครั้งนี้เราก็เข้าไปที่บูธเป็นวันสุดท้ายค่ะ
แล้วก็นั่งอยู่ในบูธกันนี่แหละ

คือบูธเนี่ยอยู่ตรงหัวมุมพอดี มันก็จะเหมือนสองด้านนะคะ

เราก็เออนั่งคุยด้วยเดินขายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เอ๊ะ ไปดูที่เสื้อ อ้าว ทำไมเหลือแต่ไม้แขวนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ที่เขาอยู่ที่ขายที่ร้านด้วยกันเนี่ยก็บอกว่า
คือปกติเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าคนซื้อไปแล้วเนี่ย
จะดึงไม้แขวนออกมาเลย ไม่ได้ทิ้งเอาไว้

คือคราวนี้เนี่ยเหลือแต่ไม้แขวนเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เหลือเป็นหย่อมคือแบบหลายอันเหมือนกัน

แพนก็เลยถามว่าโดนอีกแล้วแปลว่าอะไร
คือแปลว่าคือมีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ

คือมางานในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีบ้างอยู่แล้วเพราะคนเยอะ
บางทีเราอาจจะควบคุมหรือจะดูไม่ทันอะไรแบบนี้ค่ะ

แพนก็เลยแบบว่าอุ้ยตายแล้วอย่างนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เลยลุกขึ้นมายืนแล้วก็มาดูว่าแบบเฮ้ยเรา
เราจะต้องทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แบบไม้สองไม้มันคือเป็นสิบไม้อะค่ะ

แล้วค่าเสียหายยังไงบ้างคะแพน?

แล้วค่าเสียหายเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างคะเสียหายไปเยอะไหมเนี่ย?
คือจริงวันนั้นเราขายตัวหนึ่งไม่เยอะค่ะเป็นแบบหลักร้อยต้นๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แต่คนนี้คือพอแบบรวมกันหลาย ๆ ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ อืม
โอ้ยตายแล้วนี่ เราต้อง เราต้องดูให้ดีกว่านี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันสิบกว่าตัวค่ะ
เจอแบบนี้กลัวไหมคะแพนเข็ดกับการมาออกบูธออกร้านหรือเปล่าเอ่ย
เออเข็ดไหมไม่เข็ดค่ะ แต่ว่าคงต้องแบบว่าเตรียมพร้อมกันมากกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบางทีเรานึกว่าไอ้ขายอย่างเดียวเนี่ยเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเรามีสองคนอาจจะพอ อะไรเงี้ยอืม
แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย มันมันไม่พออะไรเงี้ยค่ะ มันดูไม่ทันค่ะ
บางทีปุ๊บลงจากลาวไปอย่างนี้เก็บเข้ากระเป๋าไปได้เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งพี่ที่ออกบูธกับแพนเนี่ยแกก็บอกไงว่าจริงเจอแทบทุกรอบแหละ
แต่ว่าคือจะมากจะน้อยจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ที่การจัดบูธด้วย
อยู่ที่การวางของการอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่ง ก็ต้องปรับไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คราวนี้ก็ถือว่าแบบคือที่ตกใจเพราะว่าอยู่ในร้านด้วยแล้วก็ ต่อหน้าต่อตาเลยอะไรอย่างนี้
แล้วหายไปคือไม่ใช่แค่อันสองอันอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือ อาศัยแบบ ช่วงชุลมุน แฟนคลับบางคนเข้าไปคอมเมนต์แพนเขาบอกว่าให้คิดซะว่าบางคนเนี่ย
ขโมยไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเขาจะกลับมาอุดหนุน
อะก็เป็นอย่างที่บอกก็เป็นเป็นบทเรียนละกันเราก็เป็นการเรียนรู้ของแม่ค้าไปอะค่ะว่า เราก็ต้องมาแบบ อืม
ดูแลร้านของเราหรือว่าเตรียมการอะไรแบบนี้ให้ดีขึ้นค่ะค่ะ
เช่นจะมีคนเพิ่มขึ้นหรือว่าจะวางของจะจัดราวยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
คือบางทีมันดูไม่ทันเพราะบางทีชวนคุยตรงนั้นหันมาตรงนี้

เอางี้ให้แม่ค้าคนสวยแพนเค้กฝากร้านทิ้งท้ายไว้หน่อยละกันนะคะ
แบบไม่ต้องขโมยเนาะซื้อที่ไหนได้ยังไงบ้างคะ?
แล้วก็ที่เจนายพระรามเก้าก็
ก็เข้ามาดูได้ค่ะ หรือว่างานออกบูธต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้ามีโอกาสเราก็จะได้ได้ไปไปร่วมออกบูธด้วย
แต่ว่าก็สนุกสนานทุกครั้งค่ะก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรดีแล้วกัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของแม่ค้าแล้วกันนะคะ
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนกันด้วยค่ะ
เอาล่ะค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแพนเค้กมากนะคะ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหถือว่าแม่ค้าน้ำเสียงยังมีกำลังใจอย่างนะ
ก็ยังอยากจะเจอลูกค้าก็ยังขอบคุณลูกค้าอยู่ก็ยังมองโลกในแง่ดี
ก็ยังเป็นนางเอกเรื่องราวดีเช่นกันนะคะคุณ
แต่ว่านี่ไงบางคนไปเจอเหตุการณ์

เข้าใจหัวอกเขาหน่อยกว่าจะทำมาหากินกว่าจะได้สักบาท